ชวนคุณผู้ชมมาสำลักความหวานของคู่รักคู่นี้ค่ะ
โบเมลดากับคุณอเล็กธิรเดช

เลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ตายตายไหนคะไหนใครยังไม่มีแฟนอุ้ยตายตายเห็นแต่คนมีความรักจนตอนนี้หน้าจอทีวี
ชมพูแล้วล่ะจ้ะพี่จ๋า
ก็เนี่ยน้องโบเมลดาคนสวยเขาออกซิงเกิลใหม่ทั้งที
งานนี้คนรู้ใจหรือเรียกสั้นๆว่าเออแฟนนะคะ
อย่างอเล็กธิรเดชก็ขอซัพพอร์ตเต็มที่
เต้นคู่หวานสักหนึ่งกลุ่ม
เอ้าไปดูค่ะใครไหวไปก่อนเลย
เธอก็ยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเป็นเรา
เธอที่ยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันพูดขนาดนี้เธอต้องรักฉันได้แล้วรู้เปล่า

ท่าตรงท่าเต้นก็เป๊ะว่าเลิศแต่ที่พาฟินก็ฟีลลิ่งมันได้อะเนอะ
ดูสิสายตรงสายตาที่เขามองกัน

ก็น้องโบแฟนพี่มันน่ารักนะครับนั่น